สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของการเมือง หลังวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาผ่านพ้นไป วาระที่จะต้องจับตามองจากนี้ก็คือว่า นโยบายเหล่านั้น จะได้รับการปฏิบัติให้เป็นจริงเป็นจังเมื่อไหร่
โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้องของประชาชน
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย

สองเรื่อง ที่เป็นประเด็นซ้อนขึ้นมา
หลังจากวันแถลงนโยบายผ่านพ้นไป

เรื่องลดค่าโดยสาร

รัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกว่ากำลังดู ลดค่าโดยสาร ทั้งระบบ
เพราะว่าเวลานี้โดยเฉพาะรถไฟฟ้า
คนที่ขึ้นรถไฟฟ้าต้องเป็นคนชั้นกลาง
คนที่รายได้ต่ำลงไปกว่านั้นขึ้นไม่ไหวครับ

จากต้นทางปลายทาง บางสายเนี่ย

ถ้าเราไปเปรียบเทียบอัตราการโดยสาร
กับเปรียบเทียบรายได้ของประชาชน

คนหมดไปกับค่าโดยสาร
ไปทำงานตอนเช้ากลับมาตอนเย็นเนี่ย

หลายเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมของประชาชน

รายได้ก็มาหมดไปกับค่าโดยสาร

ฉะนั้นทำยังไงให้ลดลงมา

บอกว่าเรื่องนี้จะต้องดำเนินการ

ศักดิ์สยามลั่นต้องไม่กระทบ
ต่องบของรัฐและเอกชน

ตนกับรัฐมนตรีจะประชุมกับหลายหน่วยงาน
โดยเฉพาะหน่วยงานที่ช่วยค่าครองชีพประชาชน

ซึ่งจะทบทวนแนวทางช่วยเหลือในทุกระบบขนส่ง
ไม่เฉพาะรถไฟฟ้าเท่านั้น
แต่ว่าถ้าเจาะไปที่เรื่องรถไฟฟ้า
ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ต้องดูแนวทางที่เหมาะสมว่า
จะลดได้อย่างไรเท่าไหร่
ต้องไม่กระทบกับงบประมาณประเทศที่จะนำมาอุดหนุน

เพราะการร่วมทุนมีเงื่อนไขสัญญาอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันต้องประหยัดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนด้วย
นี่คือหลักการสำคัญ
แต่ว่าถ้าดูรถไฟฟ้าทั้งหมด
ท่านบอกว่าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน
กับรถไฟฟ้าแอร์ปอร์ตลิงก์นั่นแหละ
หน้าที่จะลดราคาโดยสารได้ก่อน
เพราะอันนี้เป็นเงินของรัฐโดยตรงเป็นของรัฐบริหารโดยตรง

ฉะนั้นท่านรัฐมนตรีสรุปว่า
เรื่องค่าโดยสาร บางโครงการที่ภาครัฐ

มีข้อจำกัดในการกำหนดค่าโดยสาร
อันนี้ครับ ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่ ระวังอย่าเพิ่งลิงโลดดีใจกันนัก
เพราะที่คุณศักดิ์สยามบอกว่า

รัฐและเอกชน อธิบายง่ายว่า
ในตัวผู้โดยสารหนึ่งใบ

ลดราคาลงมาค่ะ
ไปยุ่งได้เฉพาะในส่วนที่เป็นของรัฐ ที่รัฐจะลดลงมาได้
ถ้ารัฐลดราคาลงมาได้ รัฐก็ต้องจัดเงินเพื่อจะไปอุดหนุนให้องค์กรที่เขากำกับดูแลรถไฟฟ้าอยู่
เพราะมิฉะนั้นแล้วองค์กรเหล่านั้นก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ารายได้เขาหายไปจากการลดราคา
ปัญหาก็คือว่า เราจะมีงบประมาณไปสนับสนุนตรงนั้นไหม ไปชดเชยตรงนั้นไหม
สมมุติว่ามีงบประมาณ เอางบประมาณใส่ลงไป มีคำถามตามมาอีกว่ายุติธรรมไหม
ยุติธรรมกับใครล่ะครับยุติธรรมกับคนไทยทั้งประเทศไหม
เพราะเงินที่จะเอาใส่ลงไปเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชน
ที่เก็บมาจากคนทั้งประเทศ แล้วจะเอามาอุดหนุนให้คนในกรุงเทพและคนปริมณฑลที่อาศัยรถไฟฟ้าได้ประโยชน์
คนต่างจังหวัดอีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดถามว่า อ้าว แล้วพวกผมได้ประโยชน์ตรงไหน
เงินภาษีที่รัฐเอาไปชดเชยนั่นเงินพวกผมนะครับ หลักการแบบนี้เถียงกันมานานแล้วครับ
เถียงกันมาหลายสิบปีแล้วว่าเงินภาษีที่มาจากคนทั้งประเทศไม่ควรจะไปอุดหนุนจุนเจือให้คน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์
สมัยก่อนจะขึ้นราคารถเมล์รัฐบาลบอกไม่ต้องขึ้นเอาเงินสนับสนุนเข้าไป
ก็มีคำถามตามนี้ว่าอ้าว แล้วเงินที่ใส่เข้าไปนั้น
เงินที่มาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศได้ไหม ในหลายประเทศเขาจึงใช้วิธีการว่า
ถ้าจะเอาเงินไปชดเชยต้องเอาเงินมาจากคนที่บริหารเมือง
เพราะ คนที่บริหารเมืองเก็บภาษีมาได้ ก็เอาไปชดเชยให้คนที่อยู่ ในเมือง
เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นนโยบายนี้อย่าเพิ่งเล็งโลด
อย่าเพิ่งลิงโลดอย่าเพิ่งดีใจ ผมเนี่ย สังหรณ์ใจว่าสุดท้าย
มันจะลดมากไม่ได้โดยเฉพาะลดสิบห้าบาทตลอดสายเนี่ย
ลำบากครับ สามสิบบาทตลอดสายยังยังจะต้องยากเลยครับ
เพราะว่าไปดูแล้วว่าถ้าสิบห้าบาทตลอดสาย
เดือนหนึ่ง รัฐต้องชดเชยลงไปเท่าไหร่ปีหนึ่งรัฐต้องชดเชยลงไปเท่าไหร่
ถ้ามันง่ายและมีเงินพออย่างนั้นเนี่ย
รัฐบาลก่อนหน้านี้เขาลดราคาไปแล้วครับ
ไม่ต้องรอรัฐบาลนี้ แต่เอาละ ให้ความหวังว่า
ลองพยายามกันดู ถ้ารัฐคิดว่าจะเจียดเงินใส่ลงมาได้
พบกันครึ่งทางลดราคาค่าโดยสารรถไฟลงมาได้
ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนนี่เป็นวาระที่คอยตามดู
เรื่องที่สอง วันนี้ก็เห็นมีหัวข่าว
คนจนได้แน่มารดาประชารัฐ
แต่ว่าหัวข่าวตามมาก็อย่างที่ คุณสืบสกุลคุณบุ๊กบอกเมื่อกี้ว่า
ได้แน่แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้รอไปหน่อย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาเพราะมีรายงานจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บอกว่าขณะนี้ได้เสนอให้นายอุตมะ
คัดเลือกกลุ่มคนที่มีความยากลำบากและควรได้รับความช่วยเหลือ
ตามนโยบายที่เป็นรัฐสวัสดิการที่พรรคพลังประชารัฐ
ได้ใช้ในการหาเสียงเช่นนโยบายมารดาประชารัฐ
การเพิ่มสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นต้น
เพราะงบประมาณมีจำกัดทีนี้มาเน้นตรงนี้
สำหรับโครงการมารดาประชารัฐเป็นการให้สวัสดิการแก่มารดา
ตั้งแต่ตั้งคันจนถึงบุตรอายุหกขวบ
ตั้งแต่ตั้งคันจนถึงบุตรอายุหกขวบ
แล้วก็แยกมาเป็นอย่างนี้ ในระหว่างตั้งคันเนี่ย
รัฐจะให้เงินแก่มารดาตั้งครรภ์ สามพัน บาทต่อเดือน
ให้ไปจนกระทั่ง คลอด
รวมสูงสุดแล้วตั้งแต่ตั้งครรภ์จนก็ถึงคลอดเนี่ยคนหนึ่งได้ สองหมื่น
แล้วให้ค่าคลอดลูกอีกหนึ่งหมื่น
ค่าดูแลบุตรตั้งแต่คลอดไปจนถึงลูกอายุหกขวบเนี่ยเดือนละสองพัน

คิดเป็นเงินที่ให้กับแม่ตั้งแต่ตั้งคันจนถึงบุตรหกขวบด้วยเนี่ย
รวมกันแล้วคนหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท
นี่ นโยบายนี้บอกว่าจะเป็นไปได้เลย
งบประมาณเตรียมไว้แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เริ่มต้นได้ตอนนี้
จะรอไปอีกกี่เดือนไม่เป็นไร
แต่ว่ามีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นไปได้

งบอีกส่วนหนึ่งรองบประมาณปี สองพัน

ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เราต้องตามดูครับ
เราบอกแล้วไงการเมืองมาเที่ยวหาเสียงไว้
สมัยก่อนหาเสียงไว้พอเป็นรัฐบาลแล้วลืมไปเลย
คนก็ไม่ทวงไม่ถามเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ

ชาว เรียกว่า พวกที่เล่นออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
ต้องช่วยกันตามครับอย่างน้อยวันนี้เอามาฝากสองเรื่อง
เรื่องแรก ลุ้นกันหน่อย เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
เรื่องสองเป็นไปได้แน่แต่อาจจะช้านิดหนึ่ง
เรื่องอื่นเดี๋ยวจะค่อยมา ตามผลงาน
ค่อยมาตรวจการบ้านว่าที่ไปหาเสียงไว้
พอถึงเวลาคุณทำไหม ถ้าทำทำเมื่อไหร่
ถ้าทำเอาเงินมาจากไหนถ้าคุณไม่ทำเลือกตั้งคราวหน้าเจอกัน
นี่ขีดเส้นใต้วันนี้เรื่องของการ ตามดูการบ้าน
ของรัฐบาลครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ก็ถือว่าเป็นการบ้านที่ประชาชนจับตามอง
ตั้งแต่เรื่องของนโยบายการหาเสียงนะอาจารย์นะครับ ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วก็ดูเรื่องของงบประมาณอย่างที่อาจารย์บอก
เพียงพอจัดสรรได้ดีขนาดไหนนะฮะ
นี่คือตอนนี้คือทำเป็นเช็คลิสต์ไว้เลยนะว่า
นโยบายข้อไหนนี้เริ่มดำเนินการแล้ว